ด้วยเรื่องของพี่น้องชาวนาแล้วนะฮะ
พยาวเกิดเหตุยิงกันตาย
เพราะว่าชาวนาเอาข้าวไปขาย
ปรากฏว่าพนักงานตรวจสอบคุณภาพข้าว

ทีนี้ชาวนาเอาปืนไปด้วยฮะ
โมโหถูกกดราคาข้าว
ควักปืนออกมายิงพนักงานตรวจสอบข้าวเนี่ย

อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะครับ

คุณภาพข้าวนะครับก็คือนายธรรมนิตเปรมประเสริฐอายุสามสิบสี่ปีได้ประเมินค่า
แล้วให้ราคาต่ำกว่าที่เคยให้ทีนี้ครับทำให้นายสุพธ
ซึ่งจริงก็มีอาการเมาสุรามาด้วยนะฮะโมโหคุมสติไม่ได้
ใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงเข้าที่ศีรษะของนายธรรมนิษฐ์
จนนายธรรมนิษฐ์เนี่ยเสียชีวิตทันทีนะครับหลังก่อเหตุแล้ว
นายสุพธนะฮะก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โดยนายธรรมนิษฐ์เนี่ยถูกยิงเข้าที่ศีรษะ สภาพการเสียชีวิตก็คือ
คว่ำหน้าเสียชีวิตกลางลานตากข้าวเลยนะฮะใกล้ตรงนั้นก็พบลูกปืน
ขออภัยพบปืนลูกซองสั้นที่คนร้ายหรือว่านายสุพศซึ่งเป็นชาวนาใช้ก่อเหตุตกอยู่ตรงนี้แหละครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตกอกตกใจนะคุณเพราะว่าตอนนั้นก็มีชาวนาที่มาขายข้าว
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ของท่าข้าวเนี่ยอยู่กันเยอะนะครับผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
นายสุพศชาวนาเนี่ยนะฮะปั่นจักรยานเอาข้าวเปลือกมาขายที่ลานตากข้าวแห่งนี้
ซึ่งก่อนที่จะมีการประเมินราคาเจ้าหน้าที่จะทำการวัดความชื้นข้าวเปลือกก่อน
อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ปรากฏว่าข้าวเปลือกของนายสุพธมีความชื้น
ก็เลยประเมินได้ราคาต่ำนะครับอาจจะทำให้นายสุพศซึ่งก็มีอาการเมาสุราอยู่แล้ว
เกิดไม่พอใจฮะชักปืนมายิงใส่เจ้าหน้าที่
โดยขณะเกิดเหตุนั้นนะครับไม่มีใครตั้งตัวทันเลยคุณ ครับ
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทุกคนเนี่ยโหก้มหมอบเลย
บางคนก็วิ่งหนีตายเลยนะฮะแล้วนายธรรมนิษฐ์ผู้ที่ถูกยิง
ก็ล้มฟุบลงไปแล้วก็เสียชีวิตทันทีนะครับเจ้าหน้าที่คนอื่นอื่นก็ตกใจ
พากันวิ่งหนีเพราะกลัวว่านายสุพธจะหันกระบอกปืนมากราดยิงคนอื่น
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายสุพธไว้ได้
พร้อมกับอาวุธปืนที่มันตกอยู่ที่พื้นเนี่ยนะฮะแล้วก็จักรยานที่นายสุพธเนี่ย
ปั่นเพื่อมาขายข้าวเบื้องต้นแจ้งข้อหาแล้วครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับ
แต่ก็ต้องรอให้นายสุพธเนี่ยส่างเมาซะก่อนนะฮะ
ถึงจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ